วิชาชีพข่าววิทยุและก็โทรทัศน์ไทยนะครับได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจ
แล้วก็ขออภัยต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสื่อมวลชนต่อครอบครัวสหวงศ์
แล้วก็เตรียมที่จะหารือกับตัวแทนของผู้ประกอบการในด้านสื่อ
เพื่อที่จะมีการกำหนดแนวทางยกระดับการทำหน้าที่สื่อให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับ
สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับได้ออกแถลงการขอแสดงความเสียใจ
และขออภัยต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ระหว่างการทำหน้าที่สื่อมวลชน
ในช่วงติดตามการรายงานข่าวการเคลื่อนย้ายร่างของนายทฤษฎีสหวง

ถึงการทำหน้าที่ของสื่ออย่างกว้างขวาง
ว่าเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

และส่งผลกระทบต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ขอแสดงความเสียใจและขออภัยต่อครอบครัวสหวง
ญาติแฟนคลับและประชาชนที่ติดตามข่าวสาร

ข้อเสนอแนะต่างและจะถือเป็นบทเรียนสำคัญ
ในการปรับปรุงและพัฒนามาตรฐาน
การประกอบวิชาชีพสื่อให้ดียิ่งขึ้น
และจะหารือแลกเปลี่ยนความเห็นของตัวแทน

เพื่อร่วมกำหนดแนวทางยกระดับการทำหน้าที่สื่อ
ให้มีมาตรฐานเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจ

ว่าการทำหน้าที่สื่อต้องมีมาตรฐานหลักจริยธรรม

โดยเฉพาะการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสีย

ชีวิตเป็นอย่างยิ่ง จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำหน้าที่ให้ได้มาตรฐาน
คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักสากลอย่างเคร่งครัด